คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องที่ฮอตที่สุดในนาทีนี้ดีกว่า

เรื่องการเมืองคุณผู้ชมค่ะไม่พูดไม่ได้จริงนะ
เป็นกระแสมากที่สุดแบบถล่มทลายมากเปิดเฟสขึ้นมาเนี่ยเต็มฟีดเลย
ต้องคุณแล้วก็เราก็เลยขอไปถามคนบันเทิงหน่อยละกันนะคะ
ว่าคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ
พี่ป๋อนัทธวุฒิค่ะในฐานะที่เป็นคนติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองมาโดยตลอดเลยนะ
พี่เองเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ ออกมาเชิญชวนคนไทยไปเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้คุณผู้ชมค่ะ
จะเลือกใครเป็นนายกก็ได้ทั้งนั้นพี่ป๋อบอกขอให้เป็นคนที่อยู่ในใจคุณก็พอค่ะ
เราต้องไปใช้สิทธิ์นะครับเสียงของเราเนี่ย
คือจริงแล้วเราจะคิดว่า มันไม่มีค่าไม่ได้แล้วนะครับ
เสียงของเราหนึ่งเสียงมันมีคุณค่าอย่างแน่นอน
อย่าให้ใครเข้ามาซื้อเราตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ
ดูนโยบายดูประวัติความเป็นมาต่างนะครับ
แล้วเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณไม่ต้องเลือกเหมือนใครก็ได้
คุณไม่จำเป็นต้องไปชักชวนกันใช้ ใช้วิจารณญาณของเรา
วิเคราะห์ด้วยตัวของเราเองว่าคนคนนี้แหละ
คือคนที่จะเป็นเป็นตัวแทนของเราไปทำหน้าที่แทนเรา
แล้วก็เลือกเขานะครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ อืมนั่นแหละค่ะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ คนบันเทิงหลายคนเลยนะก็ออกมารณรงค์นะคะให้ไปใช้สิทธิ์เหมือนกันหมอกล้องเองก็บอกว่าโอ้
จะไปเลือกตั้งจังเลยนะคะพี่ตุ๊กจันจิราเองก็บอกว่าเออ ยี่สิบสี่ มีนานี้เจอกันนะจ๊ะที่คูหา เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีสิทธิ์แล้วก็อย่าลืมอย่าอย่าลืม
ใช้สิทธิ์ที่มีอยู่ในมือให้คุ้มค่ามากที่สุด
จะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นนั่งตัดเพาะทีหลังผ่านโซเชียลนะคะ